คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับ
เว้นแต่ภาคธุรกิจเองก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อรับเรื่องของสิ่งใหม่
เข้ามาในการทำธุรกิจเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ
วันนี้เรามีงานสำคัญหนึ่งงานมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
ซึ่งจะมีขึ้น สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครั้งนี้จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สาม แล้ว
มีอะไรน่าสนใจกันบ้างและคุณผู้ชมจะไปเจออะไรในงานนี้บ้างวันนี้มาเรียกน้ำย่อยกันนะครับ
วันนี้มาอยู่กับผมในรายการนะครับสวัสดีครับ

จริงต้องบอกว่า Commart เนี่ยเราจัดมาหลายปีแล้ว ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ สำหรับในการจัดงานนะครับ อ๋อเหรอ
ซึ่ง สิบเจ็ด ปีผ่านไปเนี่ย เราก็มีการปรับรูปแบบของงานมาค่อนข้างเยอะนะครับครับอืม
จริงมันเหมือนโลกโลกในยุคนี้เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะ แล้ว ก็เปลี่ยนแบบฉับพลันด้วยนะครับ อ่า
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เองเนี่ยมันทำให้เราต้องมีการปรับตัว ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเทคโนโลยีเองก็มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะ
พอถึงณวันนี้เองเนี่ยเราก็เลยมีการเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาเจอกันในงาน Commart นะครับ
ซึ่งเป็นงานระดับโลกเลยนะครับ ใหญ่ที่สุดในในโลกเลยที่อเมริกาเนี่ยนำเทคโนโลยีตรงนี้มาเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทย อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราจะเห็นเทคโนโลยีพวกนี้เยอะไปหมดเลย
จัดขึ้นมาถึง สิบเจ็ด ครั้ง สิบเจ็ด ปีแล้ว บ่อยมากเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วมาก สิบเจ็ด ปี ปีหนึ่งมี สาม ครั้ง ถูก
อย่างที่ผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าผมนี่คือเป็นตัวอย่างเรียกน้ำย่อยเท่านั้นวันนี้มีอะไรมาโชว์บ้างครับ
ผมขออนุญาตเริ่มจากตัวที่ใกล้กับ อันนี้นะฮะตรงหน้าผม
ต้องต้องบอกว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยบางคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเหมือนกันหมด
แต่จริงๆโน้ตบุ๊กมันมี สอง แบบ คือโน้ตบุ๊กสำหรับการใช้งานทั่วไป เล่นเกมอะไรพวกเนี้ยมี ครับ
กับโน้ตบุ๊กสำหรับการทำงานจริง ๆ เลย นะครับมันจะต้องมีสเปค แล้วก็มีคุณภาพคุณภาพที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นจริง ๆ วันนี้อืม ครับ
นะครับ ใหม่ฮะใหม่สุดแล้วก็ต้องต้องบอกว่าเสน่ห์ของ Commart อย่างนึงคือนอกจากความใหม่แล้วเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่น อันนี้สเปคนี่คือใหม่เลยไหมฮะหรือว่ายังไง
ก็ต้องมีราคาพิเศษ แล้วหลายคนเข้าใจว่าพอเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นระดับองค์กรอย่างเงี้ย ซื้อได้ต้องซื้อเป็น volume หรือเปล่า ครับ
ห้า เครื่อง สิบ เครื่องจริงไม่ต้องในงานคือ หนึ่ง เครื่องคุณก็ได้โปรโมชั่นแล้ว

ติดกันเลยนี่คืออะไรฮะนี่แว่นเหรอ
ใช้งานคู่กับโดรน โดรนที่เป็นอุปกรณ์ในการบินนะฮะ
ซึ่งปกติเวลาเราจะไม่รู้ว่าตอนนี้โดรนมันบินแล้วเราเห็นภาพอะไรบ้าง
จนกว่ามันจะเอาภาพใส่กลับมาที่เครื่อง

แต่ด้วยแว่นตัวนี้เราจะเห็นเลยว่า
ณขณะที่โดรนบินอยู่เนี่ยเราจะเห็นภาพอะไร

ถูกต้องลอยอยู่บนอากาศเลยดูจากแว่นนี้ตัวนี้ได้เลย

ถูกต้องแล้วก็มีขายในงานครั้งนี้ด้วยนะครับ
นี่อีกอย่างหนึ่งผมนำเสนอคุณผู้ชมนิดนึง

ตัวนี้เป็นจริง ๆ มันคือโน้ตบุ๊กสำหรับการเล่นเกม
ต้องบอกว่าความพิเศษก็คือว่าถ้าคุณเต้ลองดูเนี่ย
สังเกตว่าข้างหลังด้านนี้จะมีสายสะพายด้วย ครับ
นั่นหมายความว่าคุณเต้สามารถเราสามารถที่จะสะพาย
อย่างโปเกมอนโกที่เราเล่นผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าจอจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แต่ตัวนี้ก็คือเราสะพายไปปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่แว่นแล้วก็เล่นเกมได้เลยแบบนี้คุณ

เท่เลย เท่เลย เท่เลย

ไม่ ไม่ ก็คือเราสามารถออกไปเล่นนอกสถานที่ได้ครับ ไปได้ไปได้ ใช่ไหมเออ

ตัวนี้ตัวเครื่องเฉยๆเนี่ยประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท

โอ้โหนี่คือเป็นการมิกซ์แบบสุดยอดมาก
ถูกต้อง อะมีอีกสามตัวนี่คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นอขออนุญาตตัวนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้เขาจะเน้นดีไซน์ให้ดูหรูหราขึ้น

ใช้ตัวนี้ได้ ส่วนตัวนี้ผมว่า

ถูกต้องก็ คือถ้าเราเปิดมันออกมาใช่ไหมครับ
ขออนุญาต ปึ๊บ ลองดู อืม โอ้ อย่างนี้เลย

ถ้าถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะมีไฟขึ้นมาใช่ไหมฮะ

สงสัยไม่ได้ชาร์จแบต มา ขออภัยทีอ่า ครับค รับ

เราสามารถที่จะใช้ปากกาในการวาด

เหมาะสำหรับคนที่ถนัดสำหรับการทำงาน

โอ้อันนี้สุดยอดคนทำงานนี้ต้องมีไว้นะฮะ

ส่วนตัวนี้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่เอามาโชว์นะ

ในประเทศไทยเมื่อวานนี้เอง เมื่อวานนี้เอง ครับ

ก็คือมันจะเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม

ถ้าบรรดาเกมเมอร์จะชอบเพราะว่าพกพาสะดวก

จอใหญ่นะฮะแล้วก็สีสันสวยงาม

จากอุปกรณ์ตรงนี้แล้วแน่นอนคุณผู้ชมที่ติดตามงานนี้

ก็จะเห็นเป็นโปรโมชั่นซะมากกว่าครับผม
อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมนอกจากคุณผู้ชมจะ
งานนี้ไปเจอของแล้วได้ความรู้ด้วยกับงานสัมมนา
เพราะว่างานเราจัด สี่ วันคือสิบหก จนถึง สิบเก้า มีนาคมนะครับ ครับ
แต่ว่า สอง วันแรกคือวันที่ สิบหก กับ สิบเจ็ดเนี่ยเรามีการจัดสัมมนา
และต้องการที่จะปรับตัวในยุคดิจิทัล
ที่มันมีความเปลี่ยนแปลงพลิกผันเร็วมากนะครับ
ถ้าปรับตัวไม่ทันธุรกิจที่เราทำอยู่อาจจะเกิดปัญหาได้ ถูกต้

เขาเรียกว่ากูรูดังๆ ไว้ว่าดรเศรษฐพงศ์ จากกสทช. ครับ
ที่ท่านจะมาให้ความรู้ในเรื่อง
ถ้าเราไม่ปรับตัวจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
มีธุรกิจหลายหลายที่ที่เขาเรียกว่าใกล้ตายแล้ว

แต่ว่าต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึง สาม แบรนด์นี้เนี่ย

ได้ฮะในงานนี้ได้ เจอสาม สาม สาม สามกูรูจาก สาม ที่มาคุยพร้อมกัน อ๋ อ
เพื่อเอามาแนะนำว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาทำธุรกิจ

เพราะฉะนั้นทั้ง สาม ที่ก็จะมาคุยกันเลยว่าแชร์ประสบการณ์
รวมถึงเรายังเรียนเชิญอาจารย์ธัญวัฒน์นะครับ

คุณพรชัยเชิญชวนคุณผู้ชมนิดหนึ่งว่างานนี้
มีวันไหนถึงวันไหนแล้วจะไปได้ที่ไหนบ้างครับ
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก จนถึง สิบเก้า มีนาคมนะครับ

เราก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆ ที่เรียกว่า
ลดกันตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับผม

อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปจัดขึ้นมาเป็นปีที่ สิบเจ็ด นะฮะ
แล้วก็ปีหนึ่งจัดมาถึงสามครั้ง
เพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนไปค่อนข้างมากคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไปแล้วนอกจากได้ของใหม่ที่มาอัปเดต
ครั้งแรกในงานนี้มากมายอย่างที่โชว์ไป

คุณผู้ชมที่เป็นบุคคลทั่วไปต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลง
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าโลกนั้นเปลี่ยนไปเร็วมาก

ที่สำคัญในงานนี้โปรโมชั่นลดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็ลดกันตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ

ใครมีเงินต้องเตรียมเงินไปช้อปปิ้งเต็มที่
ใครอยากได้ความรู้งานนี้มีให้ช็อปความรู้อย่างเต็มที่นะครับ
อันนี้ก็เป็นการเรียกน้ำจิ้มหรือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยเท่านั้น
ย้ำนะครับ สิบหก ถึง สิบเก้า มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ
วันนี้ผมต้องขอบคุณคุณพรชัยจันทรสุภแสงนะครับ
ที่มาให้ความรู้กับเรานะฮะขอบคุณมากนะครับ